ท่านผู้ชมครับยังไม่จบนะฮะ

วันนี้ต่างฝ่ายต่างไปที่กระทรวงยุติธรรมนะ
มีข้อมูลคนละชุดไปยื่นให้กับทางกระทรวงยุติธรรมตรวจสอบ

ไม่ได้เจอกันคนหนึ่งไปเช้าคนหนึ่งไปบ่าย ค่ะ
แต่ไม่รู้จะไปเจอกันที่ศาลหรือเปล่านะ

เรียกค่าเสียหายตั้งร้อยล้านนะพี่อุ๋ย

แต่ที่ไปยื่นอันนี้เป็นเรื่องข้อมูลของกลุ่มทุนจีนสีเทา

วันนี้นำหลักฐานไปยื่นนะฮะเป็นหลักฐานเกี่ยวกับข้อมูลทุนจีนสีเทา
ที่มีนายตู้ห่าวเป็นตัวการหลักเนี่ย
ยื่นให้กับว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
คุณชูวิทย์บอกว่า เห็นถึงความร้ายกาดของกลุ่มทุนจีนสีเทา
ที่เข้ามาแอบแฝงอยู่ในเมืองไทยทำธุรกิจผิดกฎหมาย
ยาเสพติดหรือว่าการฟอกเงิน

ที่ตอนนี้ยังไม่มีการออกหมายจับ
แล้วก็บินหนีหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แต่คุณชูวิทย์บอกมั่นใจว่าต้องมีคนให้การช่วยเหลือ
ก็เลยเอาข้อมูลเนี่ยมายื่นให้กับทางกระทรวงยุติธรรมและกรมสอบ
สวนคดีพิเศษไปตรวจสอบ ข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยนะฮะคุณชูวิทย์บอก
ว่าเป็นทั้งเรื่องเส้นทางการเงินหรือว่าคนที่เป็นนอมินีให้
กับนายตู้ห่าว ซึ่งถ้าหากใครมีความบริสุทธิ์ใจก็มาชี้แจง
ได้เนื่องจากทรัพย์สินต่างของนายตู้ฮาวเนี่ยอยู่ในเมืองไทย
เนี่ยแล้วมีนอมินีเนี่ยไม่ใช่แค่ร้อยสองร้อยล้านนะฮะคุณชูวิทย์บอก

แต่ผมย้ำอยากจะให้มีการตรวจสอบ มีเส้นทางการเงินการฟอกเงิน
ต่างๆนะครับ เพื่อเพื่อให้มันโปร่งใส ผมสู้ตามกระบวนการยุติธรรม
และเป็นครั้งแรก ขอบอกเลยนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตชูวิทย์ ที่
ได้เป็นโจทย์ถือเป็นความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่เคยฟ้องใคร
เลยในชีวิตนั่งอยู่ฝั่ง ถ้ามองไปที่ศาลนั่งอยู่ฝั่งขวาตลอด
คือเป็นฝั่งจำเลยตลอดนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเป็นฝั่งโจทย์
รับเรื่องรับหลักฐานด้วยนะครับบอกกับคุณชูวิทย์ว่าถ้าคุณชูวิทย์จะขอ
คุ้มครองพยานก็ได้นะฮะเนื่องจากเรื่องราวต่างต่าง
ที่คุณชูวิทย์เอามาร้องเรียนเนี่ยเป็นคดีใหญ่ทั้งนั้นนะครับ
ก็เลยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะฮะ ขณะเดียวกันวันนี้นะครับ
มีความเคลื่อนไหวจากทางทนายอนัญชัยชายเดชนะครับทนายความชื่อดังนะฮะ
นี่โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวบอกพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า
ตัวทนายอนัญชัยกับคุณชูวิทย์จะไปสารอาญารัชดา
ไปดำเนินคดีกับนายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง
เรียกค่าเสียหายร้อยล้านบาทนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการหมินประมาทนะครับ
นายนัญชัยบอกว่าคุณชูวิทย์เนี่ยทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ
ในการออกมาเปิดเผยเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทา
เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเป็นทนายให้
เพื่อรักษาไว้ซึ่งความยุติธรรม
และจะลุยไปด้วยกันไม่มีวันถึงไหนถึงกันไม่มีถอย
โอ้โหนี่เห็นไหมแล้วชี้มือนี่เหมือนกันเลยนี่เห็นไหมฮะ
ในเฟซบุ๊คของทนายอนัญชัยนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากคุณชูวิทย์ไปยื่นข้อมูลหลักฐานที่กระทรวงยุติธรรม
คุณสันทนะไปต่อเลยนะฮะไปยื่นเหมือนกัน
บอกขอยื่นเรื่องร้องเรียนไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายธุรกิจอะไรต่างนานา
ที่เชื่อว่ามันมีความไม่โปร่งใสเกิดขึ้น
แต่ไม่ขอเปิดเผยตัวเลขที่แท้จริง ข้อมูลของการซื้อขายธุรกิจของใครก็ไม่รู้นะ
คุณสันทนะมายื่นเนี่ยบอกว่าได้ข้อมูลมาจากโกลักษณ์
ที่เคยมีข้อขัดแย้งกับคุณชูวิทย์
ซึ่งหากคุณชูวิทย์บริสุทธิ์ใจจริงต้องออกมาตอบคำถามของสื่อ
เกี่ยวกับเรื่องของภาษีนี่ฮะแล้วเอามานี่เป็นกระเป๋าอย่างนี้เลย
ประเด็นที่คุณชูวิทย์จะไปฟ้องศาลวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งคุณสันทนะบอกว่าไม่กลัวนะฮะฟ้องได้เลย
ท้าให้ฟ้องถึงหนึ่งพันล้านบาทไปเลยอย่าเอาแค่ร้อยล้าน
บอกเอาพันล้านไปเลยก็ได้แต่ถ้าไม่เจอข้อมูลไม่พบมูลความผิดอะไรเนี่ย
ถูกฟ้องกลับแน่นอนแล้วใครที่ชอบมาด่ามาหาว่าคุณสันทนะ
ชอบไปรีดไถคนอื่นเนี่ยไปพาผู้เสียหายมาเลย
ถ้ามีใครถูกคุณสันทนะรีดไถนะ เดี๋ยวให้ล้านหนึ่งเลย อืม
ผมก็มั่นใจผมก็พูดกับทุกท่านตลอดใครจะตรวจสอบผม
ใครกล่าวหาผมใครด่าผมรายวันว่าผมยังไงด่าผมเนี่ยผมก็ลูกมีพ่อมีแม่นะ
ใครที่ด่าผมว่าไถไถไถไถไถวันนี้เอามาสักคันที่ไอ้รถไถของพวกคุณน่ะ
เอามาสักคนที่ผู้เสียหายพูดกันมาเนี่ย
พูดกันมาตั้งแต่ไอ้ตลาดใหม่ดอนเมืองจนมาถึงวันนี้ มีไหมล่ะ
ไม่ต้องแสนหนึ่งผมให้ล้านหนึ่ง
คุณสันทนาบอกใครจะฟ้องก็ฟ้องได้เลยนะฮะ
ไม่ต้องขู่ฟ้องได้เลยแล้วไม่คุยไม่เจรจาอะไรด้วย

ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคุณชูวิทย์บอกจะฟ้อง